ผู้ชมครับมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเด็กชายวัยเจ็ดขวบนะฮะ
ที่จังหวัดสะแก้ว อันนี้ก็ต้องบอกว่าเห็นแล้วก็หวาดเสียว นะครับค่ะ อืม
เพราะว่าน้องเนี่ยไปที่ตลาดโรงเกลืออรัญญประเทศนะครับ
น้าสาวไปขายของอยู่ที่นั่น ก็ตามภาษาเด็กฮะซุกซนเล่นกับเพื่อน
เห็นไม้ที่อยู่ข้างข้างน้องไหมครับท่านผู้ชมครับเป็นไม้ที่เขาเอาไว้สอยผ้าตามร้านค้าแถวนั้นอะ
ค่ะอ่าเวลาผ้าที่มันอยู่สูงสูงใช่ไหมคะ
โหไม่รู้เล่นกันยังไง มันทิ่มเข้าเบ้าตา
อาการสาหัสนะฮะ เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายวันนี้ครับ
หลังจากที่ทีมกู้ภัยของมูลนิธิสว่างธรรมสถานอรัญญประเทศได้รับแจ้ง
ว่ามีเด็กชายอายุเจ็ดขวบไปเล่นอยู่แถวร้านขายเสื้อผ้าที่ตลาดโรงเกลือ
อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสะแก้ว แล้วถูกไม้สอยผ้าทิ่มเข้าไปที่เบ้าตา
นอนร้องทุรนทุรายอยู่ด้วยความเจ็บปวด หน่วยกู้ภัยก็รีบไปช่วย
แล้วก็พาตัวส่งโรงพยาบาลอรัญญประเทศ อาการยังสาหัสนะครับ

นางเหม๋ยกิมอายุสามสิบเอ็ดปีเป็นชาวกัมพูชาที่มาขายกุ้งสดอยู่ที่ตลาด
อยู่ที่โรงเกลือนี่แหละนะมาขายตอนเย็นเนี่ยนะบอกว่าตัวเองก็มาขายของตามปกติ
ก็จะเอาหลานชายมาด้วย ตอนนั้นก็กำลังสารวนอยู่กับการจัดร้าน
เพื่อจะเปิดขายของช่วงเย็นหลานชายชื่อเพียตราอายุเจ็ดขวบนะฮะ
ตลาดแถวนั้นชาวกัมพูชาเขาก็ไปมาอยู่แล้วนะครับ หลานชายก็ออกไปเล่นกับเพื่อนเพื่อน
สักพักหนึ่งหลานชายวิ่งมาหามือกำไม้สอยผ้า
ในสภาพที่ไอ้ไม้สอยผ้ามันทิ่มอยู่ที่เบ้าตา
คือโอ้โหมันเป็นภาพที่หวัดเสียวมากจริงจริงอะ
มาร้องคลวนคลางโอดโอยอยู่ที่หน้าน้า ต่อหน้าน้าเลยนะ
ร้องอยู่พักนึงก็สลบไปฮะ แล้วก็รีบโทรแจ้งกู้ภัยกันนะครับ
กู้ภัยก็มาช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาล ส่วนพ่อกับแม่ของเด็กรู้ข่าวแล้ว
กำลังจะเดินทางมาจากพนมเปนเพื่อจะมาดูลูกนะครับ
ก็อาการเบื้องต้นสาหัสอยู่สอบถามเบื้องต้นทราบว่าเด็กวิ่งเล่นกันครับ
แล้วตอนที่เล่นกันไปคว้าไม้สอยผ้าเอามาเล่นทิ่มกัน

ทิ่มกันไปทิ่มกันมาเบ้าตาเลยฮะ โอ้ย เด็กเป็นยังไงลองเล่าให้ฟังครับ

ต้องส่งต่อไปยังโรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรีนะฮะ

ต้องใช้แพทย์ที่มีความชำนาญมาก

ขอให้ขอให้เบ้าตาน้องปลอดภัยและขอให้ลูกตาน้องปลอดภัยด้วย

เด็กเล่นกันก็ต้องดูกันนิดนึงอะนะคะ